วันนี้ไปตามรายงานจากคุณชูศักดิ์วงทองดีกันบ้างนะครับ
กับบรรยากาศที่พม่าในการไปก่อติดการแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์อาเซียน
ซึ่งไทยนั้นจะตัดสินแชมป์กลุ่มวันนี้เจอกับเวียดนามครับ
เตะสาวไทยลงฝึกซ้อมเป็นครั้งสุดท้ายก่อนพบกับทีมชาติเวียดนาม
โดยทุกคนมีความตั้งใจอยากคว้าชัยชนะให้ได้ในนัดนี้
ความเคลื่อนไหวนักเตะสาวไทยชุดสู้ศึกฟุตบอลหญิงชิงแชมป์อาเซียน สองพัน
ที่เมืองมันดาเลประเทศเมียนมา
โดยทำการฝึกซ้อมที่สนามศูนย์ฝึกกีฬาฟุตบอลมันดาเลอาคาเดมี่
ซึ่งรูปแบบการซ้อมส่วนใหญ่จะเน้นการรับส่งบอลเป็นหลัก
ผู้เล่นทุกคนสมบูรณ์พร้อมคิดว่าทีมไทยจะเอาชนะได้
แม้เวียดนามจะมีจุดเด่นในเรื่องของการครองบอลและจบสกอร์ก็ตาม
ขณะที่กัปตันแอนดวงนภาศรีตลายอมรับว่า
นักเตะหวังที่จะล้างแค้นเอาชนะเวียดนามให้ได้
หลังจากล่าสุดเคยแพ้มาในการคัดเลือกโอลิมปิกเมื่อปีที่แล้ว
ก็คุยกันว่ายังไงก็ต้องชนะเวียดนามให้ได้ค่ะ

หลังจากที่แพ้มาก็ไม่เจอกันก็ค่อนข้างจะนานนะคะ
ก็กลับมาครั้งนี้น้องก็ทุกคนก็อยากชนะ
แล้วก็จะทำออกมาให้ดีค่ะเอาเป็นว่าทำให้ดีที่สุดแล้วกันค่ะ
สำหรับผู้เล่นไทยที่คาดว่าจะลงสนามในวันนี้ระบบ สี่ ห้า
ผู้รักษาประตูวราพรบุญสิงห์
กองหลัง สี่ คน สุนิสาสร้างไทยสงฆ์วารุณีเพชรวิเศษ
ดวงนภาศรีตลากัปตันทีมและณัฐการชินวงศ์
กองกลางมีนภัสศรีเสริมศิลาวันอินตามี และอรไทยศรีมณี
ตัวรุกใช้รัติการทองสมบัติ กาญจนาสังเงิน
โดยมีพิสมัยสอนใสยืนเป็นหน้าเป้า
ทั้งนี้แฟนๆสามารถติดตามการแข่งขันได้ในช่วงเย็นของวันนี้
เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที
ชูศักดิ์วงทองดีข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากเมืองมันดาเลประเทศเมียนมา